ทีนี้พอมีการประกาศมาทั้งหมด หก เกมแล้ว สมาคมอีสปอร์ตของไทยก็เลยต้องมีการวางแผนเหมือนกันนะ
สำหรับที่จะคัดเลือกนักกีฬาที่จะเข้าไปแข่งขันซึ่งก่อนที่จะไปแข่งขันในระดับเอเชียนเกมเนี่ย
ต้องมีแข่งขันหาตัวแทนในระดับอาเซียนก่อนด้วย ซึ่งมีการวางแผนแล้วก็เป้าหมายเนี่ย ครับ
ก็คิดว่าน่าจะคว้าได้สักสามเหรียญในการแข่งขันเอเชียนเกมครั้งนี้
แต่ไม่ได้บอกว่าเป็นเหรียญอะไรนะแต่ว่าเป้าหมายเป็นแบบนั้น
คือวิธีการในการจัดการแข่งขันเนี่ยรูปแบบนะครับในรอบคัดเลือก
เขาจะแบ่งเป็นภูมิภาคต่างห้าภูมิภาคในเอเชีย
ซึ่งไทยนะครับจะต้องคอลิฟายที่อาเซียน
ร่วมกันอีกสิบประเทศแล้วก็จะใช้ระบบนี้ทั้งหกเกมเลย
ซึ่งเกม แอล โอ แอล หรือว่า อาร์ โอ วี ในภูมิภาคอาเซียน
ที่เกมอื่นเนี่ยได้สองทีมจะคัดเลือกแข่งขันกันเนี่ย
สิบถึงยี่สิบ มิถุนายน สรุปแล้วกลายเป็นว่าใน ค่ะ
สุดท้ายนะครับจะมีทีมที่เข้าไปแข่งขันเนี่ยแปดประเทศเท่านั้น

แล้วก็เรื่องของการคัดเลือกนักกีฬาเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเล่าให้ฟังแบบละเอียด
เพราะว่าพอรู้เกมปั๊บเนี่ยมีเวลาไม่นาน
นี่คอคอเกมต้องฟังไว้เลยนะเผื่อ อยากจะสมัครครับ
อาจจะได้เป็นตัวแทนทีมชาติไทยไปแข่งขันก็ได้
เขาจะเปิดลงข่าวสารทางเว็บไซต์ทั้งหกเกมเลยนะ
วันพรุ่งนี้นะครับเน้นย้ำแล้วก็จะคัดเลือกแบบทวนาเมนต์
ถึงยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมเนี่ยก็จะคัดเลือกกันก่อน
แล้วก็จะจัดเป็นสามสเตดียมแล้วเล็งสถานที่ไว้เนี่ย
นี่คือข้อมูลจากคุณสันติเหลือทองคนนี้นะครับที่เป็นนายกสมาคม
คือถ้าเป็นมือสมัครเล่นแล้วอยากจะเป็นตัวแทนทีมชาติไทย
ก็ไปสมัครในเว็บไซต์นะคะก็จะแข่งขันกันก่อน
จะไปเจอโปรของเกมนั้นแล้วก็หาผู้ชนะ

แต่ทีนี้จะมีบางเกมที่โปรไม่สามารถเข้าแข่งขันได้

ต้องเจอกับพวกระดับมืออาชีพของแท้
ก็จะส่งรายชื่อนะครับในรอบคันเลือกของอาเซียนเนี่ย
พฤษภาคมพอได้ในชื่อแล้วนะ
ในไทยก็จะส่งไป ยี่สิบแปด พฤษภาคม
ซึ่งก็จะเป็นไปตามการดำเนินการของสมาคม
ที่จะส่งรายชื่อให้ทันในวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมต่อไป
ทีนี้มาดูความหวังของนักกีฬาไทยกันบ้างนะคะ
ก็ในเบื้องต้นยอมรับว่าไทยมีโอกาสอาจจะคว้าได้สามเหรียญ
แต่สามเหรียญที่ว่านี้อาจจะไม่ใช่เหรียญทอง

แต่ต้องบอกก่อนว่ากีฬาสาธิตเหรียญไม่ได้นับในตารางเหรียญนะ

แต่ก็เชื่อว่าศักยภาพของ คอเกมนักกีฬาชาวไทยใกล้เคียงกัน
มีนักกีฬาไทยที่ทำผลงานได้ดีในระดับนานาชาติอยู่แล้ว
ที่ผู้เล่นไทยก็ติดหนึ่งในห้าของเอเชีย
ทุกครั้งที่เวลาแข่งขันกัน

สำหรับใครที่อยากจะเป็นตัวแทนประเทศไทย

พรุ่งนี้เข้าไปที่เว็บไซต์แล้วก็ไปสมัครกัน